เพราะว่าชาวบ้านที่ประจวบคลีขันเขาบอกว่ามีต้นไม้อาถรรพ์
ต้นไม้นี้มีคนมาเสียชีวิตแล้วนับสิบ
กู้ภัยต้องตั้งชื่อต้นไม้ผีสิง
แล้วก็เตือนสติคนขับให้ใช้ความระมัดระวังกันด้วย

นี่ฮะต้นไม้ผีสิงที่กู้ภัยเขาตั้งชื่อไว้
เพื่อให้คนกลัวจะได้ไม่มาประสบอุบัติเหตุที่นี่
พอขับรถผ่านต้นไม้ผีสิงก็ต้องระมัดระวังนะครับ
คุณผู้ชมเห็นว่าต้นไม้มันอยู่ตรงร่องกลางถนน
แล้วก็มีหลายต้นแต่ต้นไม้ผีสิงคือมีอยู่ต้นเดียว
เพราะทุกครั้งเวลาเกิดอุบัติเหตุจะต้องมาชนที่ต้นนี้

เขาบอกว่าสังเวยชีวิตมาหกศพแล้วนะฮะ
และกู้ภัยที่เป็นคนตั้งชื่อต้นไม้ผีสิงก็คือกู้ภัยบุญชวนมักน้อย
หรือว่าลุงชวนจิตอาสากู้ภัยรายเดียวในจังหวัดประจวบคลีขัน
ท่านใช้เงินส่วนตัวเดินทางไปช่วยเหลือสิบสามหมูป่า
ติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ก่อนนี้สองรายสองวันก่อนอีกสี่ราย
สังเกตต้นไม้มีอยู่ตลอดทาง
แต่ทำไมจะต้องมาชนต้นนี้ต้นเดียวด้วย
แถมชนตรงรอยเดิมด้วย
ห่างจากนี้ไปสองร้อยเมตรพระมรณภาพสามราย
พี่ชายผมก็เสียชีวิตตรงนี้แล้วก็อีกนับไม่ถ้วน
ดังนั้นจึงขอเตือนผู้ขับขี่
พอมาถึงช่วงถนนตรงนี้คือระหว่าง
กิโลเมตรที่ สามร้อยสามสิบ ถึง สามร้อยสามสิบห้า กม. สาม
ระยะทาง ห้า กิโลเมตรตรงนี้นะ
ถนนเพชรเกษมขาล่องใต้
บ้านเนินดินแดงตำบลห้วยยางอำเภอทัพสแกน

ขอให้ท่านระมัดระวังเป็นพิเศษในการขับรถ
เนื่องจากบริเวณนี้เป็นเส้นทางตรง
ท่านมีโอกาสในการหลับในได้

เส้นนี้มันตรงจริงมันตรงยาวเลยนะฮะ
ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมานะครับ
จุดตรงนี้ที่เป็นต้นไม้ผีสิง
ทะเบียนบ่อใบไม้งองู สามแปดเจ็ดแปด สตูลเนี่ย
ประสบอุบัติเหตุชนกับต้นไม้ที่ร่องกลาง
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสี่ราย

คือนางสาวหนูเพียรโสธินะฮะผู้เป็นแม่
เด็กหญิงทัศนีชูเชิดอายุแปดขวบ
เด็กชายพุทธิพัฒน์ชูเชิดอายุสามขวบเท่านั้นเอง
แล้วก็มีนายกิติศักดิ์ชูเชิดอายุสิบหกปี
ซึ่งทั้งสามคนก็เป็นบุตรของผู้เสียชีวิต

ที่เป็นคนขับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็นายคัมมีพลไร่ที่โดยสารมาด้วย
ก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับ ต้นไม้ต้นเก่านะต้นไม้มีเป็นพันต้นทั่วไปทำไมไม่ชน แล้วทำไมชนต้นเก่าทำไมต้องไปโดนไอ้ไอ้รอยเก่าไอ้รอยที่เห็นนั้นเป็นรอยเก่านะครับมันไม่ใช่รอยใหม่นะ มันเป็นรอยเก่าโดยที่ว่ารอยใหม่เนี่ยแทบจะไม่มี
นี่จะล้มก็ไม่ล้ม เหมือนจะรอว่าจะรอเอา เอาอีกหรือไงอย่างเงี้ยจะโค่นก็โค่นไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับ

นี่ก็ได้เตือนแต่ว่าในในในที่ที่โจมตีผมก็มีในคอมเมนต์นะครับ
มันก็มีนะที่สื่อต่างๆแพ้ไปทั่วไง
ก็ว่าต้องโทษคนไม่ใช่โทษต้นไม้
จริงอย่างนั้นจริงแต่ว่าที่ผมโพสต์ไปเนี่ยเพื่อการเตือนสติไง
ที่ต้องโทษคนนะอย่าโทษต้นไม้แต่ว่าก็ต้องตั้งชื่อต้นไม้ไว้
ว่าต้นไม้ผีสิงคนจะได้กลัวนะฮะจะได้เตือนสติกันหน่อย
ลุงชวนบอกอีกนะครับว่าคือพี่ชายของเขาเองที่เสียชีวิตเนี่ย
ก็ขี่รถจักรยานยนต์มาเส้นทางนี้ถูกรถกระบะชนตกร่องกลางถนนเสียชีวิต
ตรงต้นไม้นี้พอดิบพอดีก็ตรงกับบริเวณจุดเดียวกันกับผู้เสียชีวิตสี่ศพเมื่อสองวันก่อน
คือ ห้า มกราคม จึงได้ตั้งชื่อเลยว่าต้นไม้ผีสิง เพราะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
หากใครผ่านไปผ่านมาจะได้รู้พิกัดต้นไม้ผีสิงตั้งอยู่ตรงไหน
ก็จะต้องระมัดระวังกันให้มากขึ้น
ตำรวจรายหนึ่งในพื้นที่ประจวบนี่นะครับก็เปิดเผยว่าจุดเกิดเหตุบริเวณนี้ในระยะ ห้า กิโลเมตร
คือมันเป็นเส้นทางตรงมักจะมีรถ ตกลงไปทั้งร่องกลางถนนแล้วก็บริเวณไหลทางซ้ายขวา
มีการชนต้นไม้หลายสิบต้น ไม่ได้เกิดขึ้นกับต้นไม้ต้นนี้หรือต้นไม้ผีสิงต้นนี้เพียงต้นเดียว
สาเหตุหลักคือหลับในแหละ ประกอบกับถนนเป็นทางตรง พื้นผิวการจราจรมันเรียบ
อาจจะขับแล้วมันแบบว่าเรียบกริบไง ก็คือขับไปเรื่อยๆชิวๆแล้วก็แบบบางทีเคลิ้มหลับใน
ผู้ขับขี่อาจจะเร่งความเร็วได้ง่ายด้วยเออนะครับก็อาจจะไม่ใช่ต้นไม้ผีสิงอย่างที่ล่ำที่ลือกันไว้แหละ
แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับสติในการขับรถของผู้ขับขี่นะครับ
คุณสืบสกุลบางพื้นที่นะเขาจะบอกว่าเวลาขับผ่านพวกโค้งหรือทางที่มันเกิดอุบัติเหตุบ่อย
เขาจะบอกว่าให้คนขับรถบีบแตรเป็นการบอกเจ้าที่เจ้าทาง โค้งร้อยศพอะไรเงี้ย
แต่ส่วนหนึ่งมันเป็นการเตือนสติเราให้ตื่นด้วยไงบางทีพอบีบแต่แล้วเราก็เออรู้สึก
คันอื่นด้วยนะนะฮะด้านของหัวหน้าหมวดทางหลวงประจวบคลีขันนะครับ
หัวหน้าสุพศเสริมทรัพย์ก็เปิดเผยบอกว่าหลังเกิดเหตุสลดขึ้นบ่อยครั้งก็พยายามที่จะตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เมื่อกี้เราพูดถึงปัจจัยก็คือคนไปแล้วใช่ไหมคนต้องมีสติในการขับ
ทางหลวงเขาก็เป็นตรวจสอบอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญคือถนน แล้วก็ไอ้ร่องกลางถนน
พบว่าต้นไม้หลายต้นมันมีร่องรอยการถูกชน
ตอนนี้ได้ประชุมเพื่อหาแนวทางในการป้องกันอุบัติเหตุให้น้อยลง
ก็ต้องดูว่าจะทำยังไงต่อ

ก็ต้องให้กรมทางหลวงเขาไปแก้เรื่องของถนนด้วย

ส่วนกรณีที่ประชาชนจะนำผ้าสีไปผูกกับต้นไม้

แต่ก็ต้องเตือนกันเพราะว่ามันอยู่ร่องกลางถนน
จะข้ามถนนไปผูกหรือว่าจะจอดรถกราบไหว้เนี่ย

คือชาวบ้านบางคนบอกว่าอยากตั้งเป็นสารเพียงตาได้ไหม
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ร่องกลางถนน
คงจะไปตั้งสารเพียงตาอะไรแบบนี้ไม่ได้นะคะ